ท่านผู้ชมครับติดตามข่าวสารกันต่อนะฮะ
เรื่องของคุณแตงโมนิดานะครับทุกผู้ชมครับดูตรงนี้หน่อย
คือการคลี่คลายข้อสงสัยเนี่ยต้องยอมรับว่าหลักฐานต่างเนี่ย

ที่บอกกับตำรวจแล้วก็แถลงกันมาแล้วก็รับทราบกันมาเนี่ย
แต่ละคนก็จะเห็นมากน้อยแตกต่างกันไปใช่ไหมฮะ
คนสุดท้ายที่เห็นก็คือคุณแซนอยู่ท้ายเรือบอกนอนอยู่ที่เบาะ
แล้วก็เล่นโทรศัพท์มือถือดูดาวอยู่คุณแตงโมมาปัสสาวะ
แล้วมีเรือกระชากแล้วก็ตกน้ำไป ค่ะ
ล่าสุดมีรายงานว่า มันมีหลักฐานตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทุ่มครึ่ง๒๔กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันเกิดเหตุ
กล้องวงจรปิดสถานประกอบการแห่งหนึ่งบันทึกภาพเอาไว้ได้
ก็คือภาพชุดนี้นะฮะ
จากนั้นอีกสี่นาที ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที
มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ยังไม่มีการเปิดเผยที่ไหน
ซึ่งวงจรปิดเนี่ยจะเห็นภาพว่ามีคนหนึ่งอยู่ท้ายเรือด้านซ้าย
อยู่ในท่ายืนแล้วก็นั่งลงจากนั้นก็ยืนขึ้น
ช่วงจังหวะยืนครั้งสุดท้ายเหมือนยืนแล้วก็หายไปเลย
นั่นเรือขนทรายนะฮะหรือว่าขนแร่
เขาบอกต้องดูดียี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีเนี่ย
อันนี้สามสิบสามแล้วนะ อรัชพรใกล้แล้ว

เหมือนกับว่าหายไปเลย
มีคนยืนขึ้นท้ายเรือด้านซ้าย

แล้วอยู่ดีในท่ายืนแล้วก็นั่งลงแล้วก็ยืนขึ้นแล้วก็
ครั้งสุดท้ายเนี่ยเหมือนยืนแล้วหายไปเลย

คือแม่น้ำเจ้าพญาตรงนั้นเนี่ย
เขาบอกให้ไปดูดีเหมือนมีสิ่งของกระทบลงไปในน้ำ
ที่เราวงแดงเอาไว้ทางฝั่งขวามือเนี่ย

จะใช่การตกน้ำในช่วงเวลานั้นของคุณแตงโมไหม

ภาพจากกล้องวงจรปิดของสถานประกอบการแห่งหนึ่งในมุมตรงนี้
เหมือนคลื่นที่กระจายตัวจากจุดศูนย์กลางแล้วกระจายออกด้านข้างเป็นวงกว้าง
ดูแล้วมันไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่การหักเหของแสง
ไม่ใช่แค่คลื่นทั่วไป

แต่ว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราได้รับรายงานว่า
ตำรวจชุดสืบสวนประสานกับบริษัท ผลิตภาพยนตร์ที่เขาเชี่ยวชาญด้านการดูภาพดูแสงเนี่ย
ให้มาปรับระดับความคมชัดของกล้องวงจรปิดตัวนี้แล้ว

เพื่อเอาให้ชัดเจนที่สุดว่าตกลงแล้วใช่หรือไม่

นั่งแล้วก็ยืนแล้วก็นั่งแล้วแบบเหมือนตกลงไปเลย

เราได้ตรงนี้มาเพิ่มเติม
ส่วนจุดอื่นอื่นที่ท่านเคยดูเนี่ย
วันนี้มีการตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมอีก
เราก็พยายามตรวจสอบแล้วก็ถาม

ที่ท้ายเรือเนี่ยใช่คุณแตงโมไหม

ดิฉันยังหาเรือไม่เจอเลยค่ะ

อันนี้คือเรือไปแล้วคือถ้าภาพตรงเนี้ย
เขาให้ดูแรงกระเพื่อมของน้ำเหมือนกับว่า

มันกระเพื่อมต่างกันใช่ไหมคะ?

ทุ่มสามสิบนะที่เรือมา ค่ะสามสิบอ่าถ้าในในคลิปนี้ก็ สามสิบสามแล้วนะ แล้วจนสี่ทุ่มสามสิบสี่ความจริงภาพจากกล้องวงจรปิดของบริษัทตรงนี้เนี่ยเขาจับได้ตั้งแต่สี่ทุ่มสามสิบ
ทุ่มสามสิบสี่เนี่ย เหมือนกับ มีคนยืนท้ายเรือด้านซ้าย ยืนแล้วนั่ง แล้วยืน
แล้วเขาหายไปเลย พอหายไปเลยเนี่ย มันจะมีกล้องวงจรปิด ที่จะไป ที่จะเห็นภาพตรงน้ำ
ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่คนเขาบอกต้องไปดูตรงน้ำ
นี่เห็นไหม แต่สปีดโบ๊ทเนี่ยไปแล้ว ไปแล้ว ที่เพื่อนเขาบอกว่าเขาก็หากันไม่เจอ ไปไกลแล้ว

กลับมาหา เนี่ยน้ำจะกระเพื่อมกระเพื่อม
จะใช่หรือเปล่า อ่าชุดสืบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านภาพยนตร์
ด้านแสงด้านอะไรช่วยดูให้อีกทีหนึ่ง ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยแล้วค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยเป็นภาระใต้ตาพวกเราทุกคนอีกแน่นอนเลย อ่า คุณผู้ชมคะมันยังมีข้อสงสัยเพิ่มอีก
มันใช่เรือสปีดโบ๊ทคุณปอจริงป่ะ
ไหมคะมันก็เห็นแค่เป็นวัตถุอะไรบางอย่างแล่นผ่านไปรู้แค่ว่าเป็น
เรือเราก็เลยบอกอะเดี๋ยวไปถามเจ้าของอู่เรืออีกทีนึง
ครับเขาน่าจะเป็นคนที่เห็นเรืออาจจะเผลออาจจะบ่อยกว่าคุณปลอด้วยซ้ำ
เพราะเขารับฝากเรือของคุณปอไว้ใช่ไหมคะ
คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะเอาคลิปกล้องวงจรปิดทั้งหลายแหล่เนี่ย
ถามตรงเลยว่าพี่ไอ้เรือที่มันอยู่ในกล้องวงจรปิดต่างนานาเนี่ย

เพราะว่าคุณปอเขาจอดเรือเขาฝากเรืออยู่ที่นี่
เออมันใช่ใช่ไหมพี่แม้เราจะเห็นไม่ชัดเนี่ยมันใช่ใช่ไหม

คุณบอลบอกว่าผมขอยืนยันว่าใช่

ว่ามันคือเรือคุณปอที่กำลังวิ่งกลับอู่
ลักษณะคือใช้ความเร็วไม่มาก
ถ้าสังเกตเนี่ยนะคะคนบนเรือตามที่โซเชียลตั้งข้อสังเกต
คือเขาบอกว่ามันจะเห็นเป็นเงาดำใช่ไหม
เหมือนคนลงไปนั่งท้ายเรือด้านซ้าย

เราถามคลิปนี้เป็นหลักเลยนะฮะ ใช่

หัวเรือเนี่ยเห็นคนเหมือนยืนยืนเนี่ย

ท้ายเรือเนี่ยมีคนไปนั่งยองด้วยนะ

ใช่อย่างที่ชาวเน็ตเขาเห็นไหม
ซึ่งเขาบอกตอนเวลาสี่ทุ่มสามสิบสองนาที

แต่มันเหมือนภาพมันกระตุก

เหมือนภาพมันถูกกรอหรือว่ากระโดดไปด้านหน้า
เหมือนภาพมันหายไปเฟรมนึงหรือเปล่า

สามสิบสองนี่นี่อันนี้สามสิบสามแล้วอะ
เรามีสามสิบสองไหม
เหมือนมันเหมือนมันดูภาพมันจ้ำใช้คำนี้แล้วกันภาพมันจ้ำภาษาตัดต่อคือเหมือนมันกระโดดมันกระตุก
คุณบอลก็เลยบอกว่าอาจจะเพราะว่ากล้องกระตุกหรือเปล่า
เพราะว่าน้ำตรงจุดนี้มันนิ่งแล้วมันก็ไม่มีการกระเพื่อมที่มาจากการขับเรือกระชาก
สมมุติถ้าจะมองเป็นการตัดต่อก็ต้องบอกว่าตัดต่อได้เนียนมากนะ คือถ้าถ้า
สมมุติถ้าเกิดกรณีที่จะมีใครไปทำอะไรท้ายเรือนะครับ ฝั่งด้านขวาเนี่ยมันจะตรงกับร่องทางเดินพอดี
ก็คือเป็นช่องทางเดินที่ที่เขาทำเอาไว้ทางเดินเดินเข้ามาในเรือ
ซึ่งบริเวณทางเดินนี้มันจะต่ำ ต่ำกว่าระดับของเบาะ นะฮะ
ก็คือถ้าไปนั่งตรงนั้นปุ๊บก็จะสามารถมองเห็นคนนั่งอยู่ข้างด้านท้ายเรือพอดี
ยังไงก็ต้องไปด้านซ้ายถ้าจะไปแอบก็คือพอเวลาท่านนั่งยองไประดับหัวจะเสมอ
ใกล้เคียงกับเบาะหรืออาจจะเลยเบาะขึ้นมานิดนึง
แต่ถ้ามีการก้มลงไปหลบอย่างนี้ก็อาจจะพ้นระดับสายตาของคนที่มองมาจากด้านหน้า
คือเท่าที่ดูหลายหลายรอบนะฮะแล้วก็มีการสไลด์ภาพไปมาเนี่ย
มันก็ทำให้เกิดจุดสังเกตได้ว่าถ้ามีการกระชากของเรือจริง
ก็คือมีการเร่งเครื่องเรือกระทันหันวงน้ำด้านท้ายเรือ
มันจะเกิดลักษณะที่เป็นเป็นคลื่นลูกใหญ่ๆออกมาเลยทันที
แต่ว่าถ้าเราเราสไลด์ไปเรื่อยปุ๊บแต่ว่าปรากฏว่าน้ำด้านท้ายเรือก็ยัง
ก็ยังเป็นแนวเหมือนเดิมสม่ำเสมอ
ก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นการกระตุกของภาพ
ทีนี้คุณสุชาดาก็เลยยังสงสัยไม่หายไงคะ

จังหวะสี่ทุ่มสามสิบสองนาทีสามสิบเอ็ดวินาที
ภาพมันกระตุกจริงคุณบอลคุณบอลลองดู

เขาตกใจนะเพราะเขาบอกว่า
เฮ้ย จุดเนี้ยเป็นจุดที่จ๊อปบอกกับผมว่า ครับ
นี่คือจุดที่แตงโมตกน้ำ
แล้วถ้าเกิดที่จ๊อปบอกว่านี่คือจุดที่แตงโมตกน้ำ
แต่ภาพที่ได้มามันหายไปเฟรมนึงอ่า

หายไปเฟรมนึง ซึ่ง
ถ้าจุดนี้คุณตังโมตกน้ำมันก็ต้องเห็นสิ

ตอนที่จ๊อปจ๊อปลงลงซ้อนท้ายเจสสกีผม

หารนะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจุดตกคือบริเวณตรงนี้
ตรงนี้ถ้าเรามองจากภาพนี้ก็คือเป็นมุมมุมท้าย

คันที่สองตรงมุมนี้พอดีเลยเนี่ยบริเวณตรงนี้

ตอนตอนที่ที่เขาลงซ้อนเจสสกีผมไปชี้จุด
ให้กับเจ้าหน้าที่ทีมประดาน้ำเขาเขาเริ่มเริ่มทำการค้นหาต่อครับ
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าอันนี้เป็นการให้ข้อมูลและแสดงความคิดเห็นนะคะ
ยังไม่ได้เป็นการยืนยันอะไรทั้งสิ้นนะ
แต่คุณบอลเขาบอกว่าเออมันก็แปลกนะ
คือซ้ายมือของจอภาพของท่านผู้ชมเนี่ย

แต่ว่าเราซูมเข้ามา ใช่
พอซูมเข้ามาเนี่ยมันจะมีการเร่งส่งเร่งแสงมันจะดูเหมือนแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
แต่เราก็จะพยายามทำให้มันมันได้ดูได้ใกล้ที่สุดอะ
แต่คุณบอลตั้งข้อสังเกตว่าจุดนี้แหละใช่เรือลำนี้ใช่
เรือสปีดโบ๊ทของคุณปอ ใช่แน่
เขาแจ้งผมมาผมก็มาตามหาเขาบอกคุณตังโมตกน้ำแถวนี้ ค่ะ
คนยืนหัวเรือลักษณะคนอยู่ท้ายเรือ
ใช่แต่ไอ้ช่วงตอนตกน้ำเนี่ย เหมือนเฟรมมันหาย เหมือนมันจ้ำ
แต่เขาก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเป็นเพราะว่ากล้องกระตุก
หรือเป็นเพราะการตัดต่ออันนี้เขาบอกเขายืนยันไม่ได้
ถ้าเป็นเพราะกล้องกระตุกก็อาจจะเป็นปัญหาทางด้านเทคนิค
ถ้าเป็นเรื่องของการตัดต่อนั่นแปลว่าจะมีการปกปิดอะไรหรือเปล่า
คุณบอลเขาก็พูดทิ้งท้ายไว้เฉย ถ้าเป็นเพราะกล้องมันกระตุกพอดี
มันจะมากระตุกอะไรตอนนี้เนี่ย จังหวะสำคัญใช่ไหมคะ?
เหมือนกับเวลามีเหตุสำคัญแม่กล้องเสียกล้องไม่ได้บันทึก
เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ทั้งชาวเน็ตและคุณสุชาดาเองบอก
พี่บอลขออีกคำถามหนึ่งนะ อู่พี่เนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ยใหญ่โตขนาดนี้
แถมลูกค้าแต่ละคนเนี่ยไม่มีเงินก็
ฝากเรือกับพี่ไม่ได้หรอกเพราะว่าเรือเนี่ยลำนึงก็สามสี่ล้านบาทแล้ว
ใช่ ทำไมกล้องพี่มันใช้ไม่ได้สักตัวเลยอะติดอยู่ตั้งแปดตัวไม่ใช่เหรอ
พี่บอลก็เลยบอกว่ามา มาดูอ๋อนี่นี่ไงนี่คือสวัสดิ
นี่คือจังหวะช็อตกระตุกขอดูอีกทีได้ไหม เออมันเหมือนจำนะ
ขอดูอีกทีได้ไหมขอดูอีกทีเออนี่ไงเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
แล่นมานิ่งนิ่งเห็นเหมือนคนยืนอยู่สองคนหัวเรือแล้วก็
นี่มันหยุดไปนิดนึง เราไม่ได้หยุดนะฮะ กล้องมันหยุดเองนะฮะ
เราไม่ได้หยุดนะอันนี้คือต้นฉบับมาแบบนี้
แล้วก่อนจะกระตุกเนี่ยมีคนเหมือนอยู่ข้างหลังไหม
ไหนขอดูตอนก่อนจะมาสิ หัวเนี่ยเห็นแน่ ข้างหลังเนี่ย
มันเห็นเป็นเงาเงาไม่รู้เป็นเครื่องหรือเป็นคนแต่นี่จังหวะนี้
ภาพอะกระตุกนะคะแต่ตัวเวลาเมื่อกี้ที่ฉันจ้องเวลาอยู่
เวลามันไม่ได้แบบไม่ได้จากสมมุติว่าแปดวิแล้วไปที่สิบสองวิอะไรแบบนั้นนะ
แปดวิแล้วก็นิ่งไปแล้วก็ไปเป็นเก้าวิเหมือนเดิม เวลาไม่หายอย่างเงี้เหรอ
เวลาไม่หาย โอ้โหต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทางเทคนิคแล้วล่ะ
เอออันนี้ต้องให้ช่วยดูแล้วล่ะว่ายังไง ตอนนี้ก็กระตุกเหมือนกัน
กระตุกสองจุด แต่มีรายงานว่า กล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ย
ตรงเรือลำนี้ผ่านตรงนี้เนี่ย ตำรวจเนี่ยบอกว่า เอาไปตรวจสอบแล้วนะฮะ
ค่ะ ตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบอยู่ว่า น่าจะเป็นช่วงเวลาตรงนี้หรือเปล่า
เออ ระแวกคุ้งน้ำตรงนี้หรือเปล่า น่านน้ำตรงนี้หรือเปล่า ค่ะ
ที่เกิดเหตุคุณแตงโมตกเรือค่ะอันนี้เป็นแบบที่เราขยายแล้วก็ซูมขึ้นมานะครับว่า
มีคนตกลงไปอืมแล้วจะมีน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อม
ซึ่งมันไม่ใช่น้ำกระเพื่อมตามตามแรงกระเพื่อมธรรมดาทั่วไป
เขาว่ากันแบบนั้นนะคะอะเออคุณบอลเมื่อกี้เราถามอะไรต่อนะ
กล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดบอกพี่อู่เรือตั้งใหญ่โตกล้องพี่ทำไมมันเสียหมดเลย
มันดูอะไรไม่ได้สักอย่างคุณบอลก็เลยพาคุณสุชาดาไปดูเลยว่าเนี่ย
ในโรงจอดเรือมีกล้องติดอยู่แปดตัว แต่กล้องมันเป็นรุ่นเก่า ครับ
สายอินเตอร์เน็ตสายไฟเนี่ยมันยังเดินสายนะ เพียงแต่ตัวเซิร์ฟเวอร์
มันใช้งานไม่ได้แล้ว พี่บอลก็บอกว่าไม่ได้ช่วยปกปิดอะไรเลยจริงๆ
กล้องมันเก่ามันเซิร์ฟเวอร์ใช้งานไม่ได้ อะก็น่าจะต้องเปลี่ยนเนาะนะคะ ครับ
ถ้าจะดูมุมนู้นมุมนี้มุมต่างต่างแต่ว่าไอ้หน้าน้ำตรงตรงหน้าท่าเรือเนี่ย
อาจจะเป็นตรงตรงส่วนอื่นแต่ว่าถ้าจะถามว่าโอ้โหในในพื้นที่ของพี่เนี่ย
วันที่เกิดเหตุเนี่ยหรือเขามาจงมาเจอกันมารวมตัวกันแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย
อืมเอ๊ะทำไมกล้องทำไมมันมันไม่ค่อยมีจุดต่างให้เห็นเนี่ย
เขาบอกโอ้โหมันก็เก่าจริงจริงนั่นแหละ อ่า ค่ะ
ท่านผู้ชมครับคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่ถูกระบุว่าเป็นช่วงที่คุณแตงโมตกเรือ
ค่ะ นี่ฮะที่ท่านสงสัยกันเนี่ย เอออะ
คุณไกด์ธนกร ลองเอาโปรแกรมตัดต่อปรับแสงขยายภาพ
ภาพจากกล้องวงจรปิดมุมนี้อยู่ตรงข้ามกับโรงไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะฮะ
ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาที จะมีเรือของคุณแตงโมเนี่ย
ที่นั่งมาด้วยเนี่ยเป็นเรือสปีดโบ๊ทคุณปอเนี่ย
แล่นผ่านมุ่งหน้าไปที่ท่าน้ำพิบูลสงครามนะฮะ
เพราะฉะนั้นที่ไปถามคุณบอลว่าเออทำไมกล้องใช้ได้ใช่ไหมล่ะ
นั่นเป็นในส่วนของอู่จอดเรือของเขา อ่าแต่ตรงนี้เนี่ยมันกระตุกกระตุกเนี่ย ค่ะ
ต้องไปถามทางเจ้าของกล้องเขาที่เขาเป็นพื้นที่ตรงนี้ด้วย
แต่จะเห็นได้ว่ามีเรือบรรทุกทรายแล่นสวนมาโดยไฟจากเรือ
ส่องไปที่ผิวน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นลำเส้นเป็นแสงเส้นตรงสีขาว
เราสังเกตเห็นวัตถุบางอย่างที่มีขนาดใหญ่ ที่ทำให้เกิดผิวน้ำกระเพื่อม
ตามวงกลมสีแดง นี่ฮะ ซึ่งมันแตกต่างจากลักษณะปกติ
จากนั้นเนี่ยผ่านไปสักหนึ่งนาทีสิบวินาที ตอนเรือบรรทุกทรายแล่นผ่านจุดเดิม
แสงไฟสีขาวเส้นที่สองที่ส่องผิวน้ำ จะส่องเห็นวัตถุบางอย่างจนเกิดเงาอีกครั้งหนึ่ง
นี่นี่อันนี้จะชัดมากเลยแต่ว่ากระพงกระเพื่อมเนี่ย
เห็นว่ามีกระเพื่อมที่เป็นเส้นดำดำขึ้นมาตรงที่เราวงกลมให้แต่ข้างล่างเส้นวงกลม
มันก็กระเพื่อมลักษณะเดียวกันนะ เห็นไหมมันก็เป็นดำดำกระเพื่อมเหมือนกันนะ เออนี่
ใช่ไหม เออ แล้วแต่คนมองแล้ว สังเกตดีดีเนี่ยจะบางคนก็บอกเป็นรูปเงาได้อย่างชัดเจน
ค่ะ อ่าหรือบางคนอาจจะบอกว่าแม่มันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ
คุณกำลังพูดถึงดิฉันใช่ไหม เรือพ่วงบรรทุกทรายลำถัดมาก็แล่นมา
ค่ะ แล้วมีแสงไฟผ่านจุดเดิมแต่คราวนี้ไม่เห็นแล้ว
พอลำต่อมาผ่านมาเนี่ยเรือบรรทุกทรายเนี่ยแต่ไม่ปรากฏเงาแถวนี้แล้ว
คาดว่าวัตถุหรือว่าสิ่งของที่ว่าเนี่ยกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ตรงนี้เนี่ย
น่าจะจมลงสู่ก้นแม่น้ำเจ้าพญาแล้ว ค่ะ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นวัตถุซึ่งมีรูปร่างค่อนข้างที่จะชัดเจน
และสามารถที่จะตัดกับแสงจนเกิดเงาได้นะครับ แล้วผมจะเพลย์ให้ดูอย่างช้าๆนะครับ
ท่านผู้ชมครับว่า มันเกิดกระเพื่อมน้ำ เป็นวงออกมาจากจุดนี้ครับ
นี่ฮะ จะเห็นเป็นแนวกระเพื่อมอย่างชัดเจนนะครับ
ช่วงเวลาตามกล้องวงจรปิดก็สอดคล้องกับคำให้การของคนบนเรือนะฮะ
ค่ะ เรื่องการที่คุณตังโมตกลงไปแล้วก็หากันไม่เจออะไรประมาณอย่างนั้น
จุดที่พบเงาก็เป็นจุดเดียวกับที่ตำรวจได้จำลองเหตุการณ์กับผู้ที่อยู่บนเรือทั้งห้าคนไปแล้ว
ว่าเป็นจุดใกล้เคียงกับที่คุณแตงโมเนี่ยพลัดตกเรือมากที่สุดนี่นะฮะ
ซึ่งทุกวันนี้เราก็ยังรอความคืบหน้าจากตำรวจในการให้ข้อมูลอยู่นะครับว่า
กล้องวงจรปิดที่ว่าตรวจไปหกสิบเจ็ดสิบตัวเนี่ยมี จุดไหนเห็นไม่เห็นอะไรยังไงบ้าง ค่ะ ใช่